พูดถึงเรื่องของกินกันไปดิฉันจะพากลับมาเมืองดอกบัวอีกรอบหนึ่ง
ที่อุบลราชธานีสินะ
เขามีของดีของเด็ดมากมายนะจ๊ะไม่ว่าจะเป็นที่ท่องเที่ยวไม่ว่าจะเป็นของกิน
หรือว่าการท่องเที่ยวเพราะว่าช่วงกรกฎาคมเนี่ยกลางเดือนเนี่ย
วันสำคัญวันเข้าพรรษาแล้วนะคะแน่นอนพูดถึงอุบลราชธานี
ก็ต้องนึกถึงขบวนแห่ต้นเทียนพรรษา
ต้องบอกว่าปีนี้สุดยิ่งใหญ่อลังการเพราะว่ามีการนำเทียนหอมค่ะ
คุณผู้ชมเทียนหอมเล็กนะที่เราเคยเห็นกันแต่งานนี้ไม่เล็กสิจ๊ะไปดูกันค่ะ
แน่นอนค่ะคุณค่ะช่วงกลางปีนะช่วงเทศกาลงานบุญ
พาไปที่นี่ค่ะ ที่อำเภอเดชอุดมจังหวัดอุบลราชธานี

ชาวชุมชนในอำเภอเขาก็มารวมตัวรวมใจกันนะคะมาทำเทียนหอม
เพื่อที่จะเข้าร่วมเฉลิมฉลองเทศกาลแห่เทียนพรรษาหนึ่งร้อยสิบแปดปี
เทียนพรรษาเทิดราชาขวัญแผ่นดิน
จัดขึ้นไปแล้วเมื่อวันที่หนึ่งกรกฎาคมที่ผ่านมานะคะ
โดยเทียนหอมที่ชาวบ้านนำมาร่วมกันทำเนี่ยต้องบอกเลยว่า

ถ้าพูดถึงเทียนหอมเราก็จะนึกถึงเทียนหอมเหมือนเทียนอโรมา
เอาไปไว้ในห้องน้ำบ้างเอ้ยห้องต่างเพื่อความหอมเพื่อความสดชื่น

เนี่ยไซส์แบบบิ๊กเบิ้มไซส์แบบเท่าขนาดคนจริงอย่างนี้เลย

ถูกต้องค่ะคุณเป็นเทียนหอมนะไม่ใช่เทียนเฉยไม่ใช่ขี้พึ่ง

แต่เทียนหอมที่เอามาประดับมาแกะสลักมาปะติดเป็นรูปต่าง
อย่างเช่นรูปช้างรูปสัตว์รูปนางกินนารีทั้งสามนางก็มี
เนี่ยสวยงามเห็นไหมทุกพื้นที่ทุกอโนตกแต่งอย่างโดยละเอียด
คอนเซ็ปต์ก็คือเล่าเรื่องราวความงดงามภายใต้ชื่อมหัศจรรย์เขาไกรลาศและนางกินนรี
ก็ถือว่าเป็นไฮไลท์ที่สำคัญนะคะของงานในครั้งนี้ครับ
นั่นก็คือเทียนหอมต้นกรปภึกขนาดใหญ่ต้นนี้นี่เอง
ตอนนี้นะคะกำลังทำเลยใช้เวลาประมาณสองเดือนแล้วเสร็จออกมาสวยสดงดงามนะคะ
แล้วก็ดูเห็นไหมดอกบัวสวยเหมือน ตรงกลางนี่เป็นเทียนจุดได้ ใช่
คือทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยเขาสร้างสรรค์ออกมาได้อย่างสวยงามจริงนะคะ
แล้วก็ที่สำคัญมันมีกลิ่นหอมเป็นสิ่งที่สวยงามเรียกได้ว่าอลังการหนึ่งเดียวในโลกก็ว่าอย่างนั้นได้ไม่มีผิดเลย
ส่วนใครที่อยากจะไปชมความงดงามความอลังการความหอมความสวยของเทียนหอมฝีมือชาวบ้านเดชอุดมนะ
รอแป๊บหนึ่งรอกันหน่อยเพราะว่างานเทศกาลแห่เทียนเข้าพรรษาจะจัดแล้วนะคะ
สวนสาธารณะทุ่งศรีเมืองอำเภอเมืองอุบลราชธานี
จัดไปถึงเดือนสิงหาคมนู่นเลยนะคะจัดต่อเนื่องยาวนานสองเดือน
ประมาณคือหนึ่งกรกฎาคมถึงปลายเดือนสิงหาคม
แต่ว่าเขาจะมีพิธีแห่ไปรอบเมืองในเช้าวันที่สิบเจ็ดกรกฎาคม
กลางเดือนเอาไปเที่ยวงานกันได้นะจ๊ะ
เพราะว่าอุบลราชธานีเมืองดอกบัวเมืองแม่น้ำสองสี
มีปลาแซ่บหลายหาดทรายแก่งหินถิ่นไทยนักปราศถวยราชไฟถ้ำ
งามล้ำเทียนพรรษาผ่าแต้มก่อนประวัติศาสตร์

เห็นนั่งจดอะไรอยู่พักใหญ่ ที่หายไปประมาณห้านาที
ช่วงนี้เป็นช่วงท่องเที่ยวของเขาอย่างที่บอกว่าไปดูงานเข้าพรรษา
เทศกาลแบบแห่เทียนเข้าพรรษาแล้วก็ไปเที่ยวไปหาของกินอร่อย
ของกินที่อุบลดิฉันชอบก๋วยจั๊บ
ก๋วยจั๊บเนาะแล้วก็ต้องใส่หมูยอของเขาอย่างนี้เลย
โอ้โหอร่อยอร่อยที่อุบลของกินอร่อยมาก
ไปอยู่สองสามวันนะกลับมาโหอ้วนนะ
อร่อยจริงนะคะจริงก็มีหลายที่ที่อาหารอร่อยนะคะแล้ว